แซ่บอีหลี มา
เห็นแบบนี้แม่ยิ่งกว่าน้ำลายสออีก

นี่คือการแข่งขันส้มตำลีลาที่แซ่บแบบไฟลุกเลยค่ะ
จัดขึ้นภายในงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
งานนี้เขาก็ได้มีการจัดกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะ
ควงสากได้แต่ระวังโดนหัวคนอื่นด้วยระวังนิดนึง
แต่อย่างที่บอกแหละเนี่ยไฮไลท์ของงานก็คือการแข่งขันส้มตำลีลาแบบนี้
กติกาการแข่งขันก็มีอยู่ว่าให้ชาวบ้านจากทั้งสิบเอ็ดอำเภอเนี่ยนะ
ส่งตัวแทนเข้าร่วมประชันลีลาการตำส้มตำ
ซึ่งแต่ละทีมเนี่ยเขาก็จะเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรต่าง
เพื่อที่จะมาตำส้มตำกันเองแบบครบเครื่องเลย
มะนาวเอ่ยมะเขือเอ่ยมะกอกเอ่ยมะเขือเทศเอ่ย
มะละกออะไรต่างมาหมดเลย
สากเสิร์กครกคือเตรียมมาเยอะเพราะว่าหลายอันเดี๋ยวตกแตกนะคะ

เริ่มการแข่งขันก็ต้องตำให้ดีตำให้ไวถ้าตำได้

ไม่ให้อะไรทั้งนั้นแหละ

พร้อมทั้งโชว์ลีลาแบบมัดใจคณะกรรมการแบบนี้
คุณดูนะกติกาเขาก็ง่ายนะ
แต่แต่ละคนเนี่ยทำทุกอย่างให้มันดูแบบยิ่งใหญ่อลังการ
แล้วเป็นเรื่องแบบว่าสนุกสนานกันไป
แต่ละทีมเขาก็งัดลีลาเฟี้ยวฟ้า
มันฟาดฟันกันแบบโอ้โหไม่ยอมกันเลยนะคะ
จัดเต็มตั้งแต่เครื่องตำส้มตำยันเครื่องแต่งกาย
แล้วก็ระหว่างที่ทุกคนกำลังเต้นอย่างเมามันนะคุณ

บังเอิญไปเห็นคุณป้าท่านหนึ่ง
ลีลาท่าเต้นเนี่ยดูธรรมดานะ

ขวารับซ้ายโยนขวารับซ้าย
นะเพราะว่าสากแม่นมากจริงนะคะ
ลีลาท่าเต้นเนี่ยคุณป้าอาจจะสู้ไม่ได้

แล้วก็ป้าไม่ยอมแพ้นะบอกเลย
งานนี้ใครจะรู้ว่า
เหนือการย้อนสากของป้ายังมีนี่
การโยนครกของบรรดาสาวแก๊งนี้ค่ะ

ตายแล้วหวัดเสียวใจหายใจคว่ำนะคะ

ครกโยนสากก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มาดูหน้าค่าตาของส้มตำกันหน่อย
บางคนบอกว่าทานได้จริงไหม

ส่วนส้มตำน่ะรับประทานเหลือหรือเปล่า
ที่ทานแบบได้ทุกภาค

อะไรอย่างนี้ก็เป็นการแข่งขันที่ทุกภาคทุกจังหวัดทุกเพศทุกวัย

ก็เลยเป็นการแข่งขันตำส้มตำลีลาที่จัดกันในหลาย